คุณผู้ชมครับล่าสุดไทยจีนมีข้อเสนอร่วมกันครับที่จะพัฒนาคนรุ่นใหม่ของทั้งสองประเทศทั้งเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกันของทั้งสองประเทศครับ
ศูนย์วิจัยจีนร่วมสมัยและโลก ศูนย์สื่อสารเอเชียแปซิฟิก สำนักสารนิเทศต่างประเทศแห่งประเทศจีน และศูนย์วิจัย หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทางไทยจีนครับ ได้ร่วมกันจัดงานสัมมนาจีนร่วมสมัยกับโลก เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างคนรุ่นใหม่ไทยและจีนครับ ก็จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เนื่องจากปีนี้ก็ครบรอบ สิบ ปีครับของข้อริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทาง ซึ่งจีนก็
จะมีการจัดประชุมสุดยอดว่าด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางครั้งที่สามเพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือแบบพหุภาคีแล้วก็การร่วมการสร้างประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันกับมนุษยชาติโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้มีการนำเสนอแนวคิดเอาไว้ระบุว่าคนรุ่นใหม่นั้นเป็นความหวังของการพัฒนาซึ่งความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างกันเป็นสิ่งสำคัญครับนายเกาอันหมิงรองประธานสำนักสารนิเทศต่างประเทศแห่งประ
จีนกล่าวนะครับว่าคนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่สำคัญและมีพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาให้คนรุ่นใหม่ของไทยและจีนให้ทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญ
โดยจะส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนสร้างแพลตฟอร์ม
สร้างการปฏิสัมพันธ์กันทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ข้อมูลด้านสตาร์ทอัพก็เป็นการแสวงหาโอกาส
กลไกเพื่อเอื้อต่อความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายครับ
ทางด้านของนายพินิจารุสมบัติประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีน
และส่งเสริมความสัมพันธ์ก็กล่าวนะครับว่า
แลกเปลี่ยนของคนรุ่นใหม่นั้นต้องยืนอยู่ด้วยความจริงใจและความเป็นจริงครับ
จึงเสนอให้มีการสัมมนาจัดแบบนี้ในไทยทุกเดือนนะครับ

และเชื่อว่าจะเป็นการช่วยพัฒนาคนรุ่นใหม่ของทั้งสองประเทศได้
โดยสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ก็ยินดีครับ

แล้วก็จะมีการนำคณะเยาวชนจากไทยไปเยี่ยมเยี่ยนจีนด้วย
เพื่อให้ความร่วมมือนี้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ